เอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ที่ท่องเที่ยวมากมายในช่วงหน้าหนาวแบบนี้

พอบอกว่าเมืองลับแลปุ๊บหลายคนนึกไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ

แต่ว่าที่จะพาไปไม่ใช่อุตรดิษฐ
คุณผู้ชมครับจะพาไปเมืองลับแลที่จังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนว่าสวยงามขนาดไหน
ต้องดูภาพจากมุมบนบินขึ้นไปแบบนี้แหละครับ

สีเขียวอร่ามแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงาม
รายรอบด้วยภูเขาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่นี่แหละครับ
เขาบอกว่าเปรียบเสมือนเมืองลับแหล่ที่รอให้ผู้คนเข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่ตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
นอกจากนี้นะครับก็จะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามของนาข้าวที่มีลำน้ำไหลพาดผ่าน
รวมไปถึงได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านและดอกปอเทืองสีเหลืองอร่าม
ช่วงนี้เขาบอกว่าบานสะพรั่งเลย
บานกลางหุบเขาเลยนะครับ

เพราะว่าเพื่อนจองห้องพักไว้อีกที่หนึ่ง
แต่พอมาแล้วโอ้โห

เพราะว่าธรรมชาติที่นี่สวยงามครับ
เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบดั้งเดิม
ที่ปัจจุบันแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
ส่วนผู้ประกอบการโฮมสเตย์นะครับ
ก็บอกว่าตำบลเมืองคองนั้นเป็นตำบลเล็ก

เนื่องจากภูมิประเทศนั้นอยู่ด้านหลังดอยหลวงเชียงดาว
และทิศตะวันตกอยู่ติดดอยสา
เอาง่ายเป็นเด็กหลังเขาอะ

คำว่าโอบล้อมไปด้วยเขาได้ไหม
แบบภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายดี
มันก็เลยกลายเป็นเมืองลับแหล่ครับ
ปัจจุบันนะครับชาวบ้านที่นี่ก็ได้ทำที่พักแบบโฮมสเตย์

ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะที่เรียนจบ
เขาบอกว่าไม่ต้องไปหางานในเมืองทำแล้ว
โฮมสเตย์ที่นี่ก็มีรายได้ดีเหมือนกัน
เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเริ่มรู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
แล้วก็เดินทางสะดวกนะ
ใช้ระยะทางเพียงสี่สิบกิโลเมตรกว่าเท่านั้น

มีหมอกตอนเช้ามองไม่เห็นกัน

มองหากันไม่เจอมันก็ไม่ได้ลงขนาดนั้น